เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แค่ในสวนสาธารณะเท่านั้นที่เราอาจจะไปพบเจอภาพอุจาด

เนี่ยนะเพราะว่าล่าสุดคลิปที่มีการแชร์กันในโลกโซเชียลมันอยู่ในสถานศึกษาเลยอะ
และตอนนี้ตำรวจนครบาลบางเขนเขาก็กำลังเร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิดโดยรอบนะคะ
เพื่อจะเร่งติดตามตัวทั้งสองหนุ่มสาวที่มีเซ็กกันจงครึ่มอยู่ภายใน มหาวิทยาลัยแห่งนี้เนี่ย
เพื่อจะดำเนินคดีตามกฎหมายกันต่อไปนะคะ
จากคลิปที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างร้อนแรงในโลกโซเชียลค่ะ
จากกรณีที่มีสองหนุ่มสาวอัดคลิปมีสัมพันธ์กันกลางแจ้งในมหาวิทยาลัยชื่อดังย่านบางเขน
นางสาวธนภาพันธ์สิริอายุ ยี่สิบสาม ปี ซึ่งเป็นนักศึกษาปี สี่
เธอเล่าบอกว่าครั้งแรกที่เห็นภาพปุ๊บรู้เลยว่าอยู่ในพื้นที่มหาวิทยาลัยไหน
เพราะว่าเธอก็ทำกิจกรรมบริเวณนั้นเป็นประจำแต่ไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นนะคะ
บริเวณนี้เธอบอกว่าเป็นจุดที่รับตาคนไฟส่องสว่างกล้องวงจรปิดก็มีน้อย
ทำให้ง่ายต่อการมั่วสุมค่ะโดยถ้าหากขับรถเข้ามาในมหาวิทยาลัยดึก
ดึกเนี่ยบางทีถ้าไม่สังเกตก็ไม่เห็นเธอยังบอกด้วยว่าก่อนหน้านี้ปีที่แล้วช่วงสี่ทุ่ม
เธอเข้ามาเอาของภายในห้องของชมรมซึ่งติดกับสนามเทนนิสเนี่ยแหละค่ะ
มากับกลุ่มเพื่อนต้องเดินผ่านช่องทางด้านหลังตึก
แล้วไปเห็นผู้ชายสองคนกำลังทำอะไรกันอยู่ด้านหลังอาคาร
เธอตกใจค่ะอีกฝ่ายเนี่ยเธอพาไปดูสถานที่นะ
อีกฝ่ายนึงตกใจเหมือนกันก็หยุดทันที
แล้วก็เดินแยกกันไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เหตุการณ์ครั้งนั้นเธอแจ้งรปภมหาวิทยาลัยแล้วนะคะ
และเสนอบอกว่าควรเปิดไฟทิ้งไว้ติดกล้องวงจรปิดด้วย
จะได้ปลอดภัยนักศึกษาก็จะได้ปลอดภัยด้วย
แต่สุดท้ายก็มาเกิดเหตุนี้จนได้ค่ะ
ทางด้านของพันตำรวจโทอนันต์วรศาสตร์รองผู้กำกับการสืบสวนสนบางเขนบอกว่า
ตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาเร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิด
เพื่อจะตามหาสองคนนี้แล้วนะคะ
คาดว่าน่าจะเป็นนักแสดงหนังเรทอาร์หรือหนังโป๊ที่เผยแพร่กันตามเว็บไซต์หรือกลุ่มลับ
เบื้องต้นจากการตรวจสอบลักษณะรูปร่างสัดส่วนหญิงสาวคนนั้นก็พบว่า
มีคลิปโป๊ที่เผยแพร่ในสังคมออนไลน์มาแล้วหลายครั้ง
มีทีมงานบันทึกภาพมีนักแสดงรวมแล้วไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่ คน
กิจกรรมนอกสถานที่อย่างนี้ไม่ว่าจะเป็นริมทางถนน
บันไดขึ้นลงภายในลิฟต์อาคารคอนโด
และตามสถานศึกษาต่างตามออเดอร์ที่ลูกค้ากลุ่มรับสั่ง
ทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนสนบางเขนก็เลยประสานกับเจ้าหน้าที่ปอทค่ะ
เว็บไซต์หนังโป๊ดังกล่าวเนี่ยมีชาวต่างชาติเป็นผู้เผยแพร่
แต่มีนักแสดงชาวต่างชาติรวมทั้งหนุ่มสาวไทยเนี่ยรวมอยู่ด้วย
ตอนนี้ก็รวบรวมหลักฐานสืบสวนติดตามจับกลุ่มมาดำเนินคดีนะคะ
ส่วนทางด้านพันตำรวจโทสราวุฒิบุตรดีสารวัตรสอบสวนสนบางเขนบอกว่า
เบื้องต้นทางสถานศึกษาหรือมหาวิทยาลัยเนี่ยยังไม่ได้แจ้งความดำเนินคดีกับผู้ใด
หรือบุคคลหนุ่มสาวที่แอบใช้สถานที่นะคะ
โดยเผยแพร่ภาพคลิปทางสื่อสังคมออนไลน์
ตำรวจเนี่ยอยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานจะดำเนินคดี

ผู้ใดกระทำการอันควรขายหน้าต่อธารกำนัน
โดยเปลือยหรือเผยร่างกาย

ระวังโทษปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท
ค่ะ เดี๋ยวตรวจกล้องวงจรปิดก็น่าจะติดตามตัวได้ไม่ยาก ค่ะ
อยากให้ได้บ่อแสแล้วคือจริงแล้วสถานที่แบบนี้คือมันอันตรายนะ

ค่อนข้างที่จะเข้าไปในมุมพอสมควรนะคะบริเวณนี้